คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะ
คือที่กระบี่เนี่ยมีอุบัติเหตุอุบัติเหตุหนึ่งเกิดขึ้น
แล้วเสร็จแล้วตอนที่ชาวบ้านเขากำลังช่วยคนเจ็บอยู่นะ
ปรากฏว่ามันมีเหตุการณ์ที่พออ่านข่าวนี้แล้วรู้สึกดีจังเลย
เพราะว่าชาวต่างชาติเขาหลงรักเมืองไทย
เขามาแต่งงานในเมืองไทยคุณผู้ชมเห็นไหม
ขับรถผ่านมาปั๊บเห็นคนเจ็บนะบอกให้คนรถจอดเลย
แล้วคู่สามีภรรยาคู่นี้เป็นหมอด้วย
ดีจังลงมาช่วยเหลือคนเจ็บอะค่ะ
เนี่ยแล้วก็คือแบบปฐมพยาบาลส่งคนเจ็บไปโรงพยาบาล
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคู่เบาสาวคู่นี้
ถึงจะไปงานฉลองมงคลสมรสของตัวเองต่อนะคะ
ซึ่งกู้ภัยอบตหนองทะเลที่อำเภอเมืองกระบี่
ก็ไปตรวจสอบอุบัติเหตุเป็นรถกระบะ
ชนกับรถจักรยานยนต์มีคนเจ็บคนนึงค่ะ
จุดที่เกิดเหตุตรงนี้อยู่ตรงสามแยกคลองม่วง

ก็ไปเจอชาวบ้านเนี่ยเขากำลังช่วยกันเลยนะคะ
เพราะว่ารถคันที่เกิดเหตุเนี่ยคือรถมอเตอร์ไซค์ทะเบียนหนึ่ง
ชชิงสองสี่ศูนย์หนึ่งกระบี่ก็ล้มอยู่
คนเจ็บคือนายชนละพีเมืองเกิดอายุยี่สิบเอ็ดปีนอนโอดโออยู่บนพื้นนะคะ
แล้วตอนที่เจ้าหน้าที่เอ่ยชาวบ้านเอ่ยเขากำลังเร่งช่วยคนเจ็บ
ภาพดีแบบนี้ก็เกิดขึ้น
เพราะว่ารถยนต์ชาวต่างชาติสองคนขับผ่านมา
พอสามีภรรยาหรือว่าบ่าวสาวคู่นี้เขาเห็นว่ามีคนเจ็บอยู่เนี่ยนะ
บอกให้คนรถเนี่ย stop stop จอดรถก่อนเลย
แล้วเธอลงมาช่วยทั้งที่สวมชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่แบบนี้ค่ะ
ปฐมพยาบาลคนเจ็บเรียบร้อย
เอาคนเจ็บขึ้นรถกู้ภัยส่งโรงพยาบาลกระบี่
ชาวบ้านก็เลยไปสอบถามไงสองสามีภรรยาหรือว่าบ่าวสาวคู่นี้เนี่ย

ซึ่งเขาก็บอกนะว่าเขาเดินทางมาเที่ยวที่หาดคลองม่วง
แล้วก็มีกำหนดจัดงานวิวากันที่หาดคลองม่วง
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยคือจัดงานวิวาเรียบร้อยแล้ว
หลังจากนั้นกำลังจะมีงานฉลองมงคลสมรสกันต่อ
ก็กำลังจะเดินทางไปร่วมงานเลี้ยงฉลองที่โรงแรม
ระหว่างทางมาเจออุบัติเหตุแบบนี้
แล้วทั้งคู่มีอาชีพเป็นหมอด้วยนะคะ

คือบางคนบอกว่าเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะ
วันสำคัญของตัวเองก็อยากเตรียมหน้าผมให้พร้อม

แต่เนี่ยค่ะเจ้าสาวเจ้าบ่าวไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลย

ทั้งคู่ถึงขึ้นรถไปฉลองมงคลสมรสต่อนะคะ
บ่าวสาวคู่นี้ใจทำด้วยอะไรอะ ดี มากเลยคุณผู้ ชมอาทำให้กระบี่เป็นเมืองน่าอยู่ผู้คนก็น่ารักนักท่องเที่ยวจิตใจดีมาก จริงๆ อ้อ
ก็น่าเอ็นดูเหลือเกินนะจิตใจแบบนี้เราก็ยิ้มได้ยามเช้าแบบนี้